ไปดูต่อความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรถกู้ชีพกำลังอยู่ระหว่างการลำเลียงผู้ป่วยจากโรงพยาบาลกลับไปบ้าน
จู่ก็เกิดระเบิดขึ้นมามีกลุ่มควันมีไฟขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
เห็นไหมครับเจ้าหน้าที่กำลังเข็นผู้ป่วยขึ้นเตียงและกำลังจะขึ้นรถอยู่แล้ว
จู่ปุ้มขึ้นมาควันดำจนกล้องเนี่ยมืดไปเลยแล้วก็มีประกายไฟขึ้นมา
ผู้ป่วยที่อยู่บนเตียงต้องลงจากรถแล้วก็เดินออกไป
ต้องช่วยตัวเองเดินหนีออกมานะคะ ป่วยอยู่ต้องวิ่งหนีแหละครับ
อีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะมีเด็กอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดปีแล้วกำลังอุ้มน้องอายุแค่ขวบกว่า
ออกมาจากด้านหน้าของรถไฟไล่หลังออกมาเลยนาวิดจะถูกไฟคลอกอยู่แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เสียงดังสนั่นวันไหวทุกคนในเหตุการณ์คนไข้ญาติคนไข้คุณหมอคุณพยาบาลแตกตื่นกันหมด
ก็เห็นอีกมุมหนึ่งอุ้มเด็กออกมาได้นะปลอดภัยทุกคนนะครับ
มีเพียงคนขับรถที่ถูกไฟไหม้หน้าไปนิดหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าอาคารผู้ป่วยนอกและศูนย์โรคหัวใจ
โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
นะฮะไฟก็ทำให้อุปกรณ์ของรถและรถเสียหายทั้งคันครับ
ฝ้าเพดานของตัวอาคารด้านบนก็ถูกเพลิงไหม้ไปด้วย
แล้วก็มีกลุ่มควันเข้าไปในอาคารผู้ป่วยด้วย
แต่ว่าโชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บมากหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
คนขับรถชื่อว่านายชาคริสเป้ามงคลอายุสามสิบเจ็ดปี
บาดเจ็บที่หน้าถูกไฟคลอกนิดหน่อยครับ
ก็บอกว่าเขาเนี่ยขับรถมารอรับผู้ป่วยเพื่อจะส่งจากโรงพยาบาลกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพอรถจอดปุ๊บก็มีการเปิดวาวถังออกซิเจน
เตรียมที่จะนำผู้ป่วยขึ้นรถต้องมีการใส่เครื่องช่วยหายใจ
มันมีเสียงดังฟู้ฟู้ออกมาจากถังออกซิเจนคุณผู้ชม
ก็ไม่ได้สนใจอะไรนึกว่าเอ๊ะมันเป็นความอ่า
เพิ่งจะไปเปลี่ยนถังมาหรือเปล่าแล้วมันเสียงดังขึ้นเฉยหรือเปล่านะฮะ
สักพักหนึ่งมีเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นตู้มเลยฮะ
ส่วนภาพที่เห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนนั้นวิ่งออกมา
มีการอุ้มเด็กมาด้วยเนี่ยคือลูกชายนะอายุสิบเจ็ดปีนั่งมาด้วย

ได้ยินเสียงระเบิดก็เลยอุ้มน้องออกมาได้ทัน
ไม่งั้นอาจจะถูกไฟคลอกก็ได้
แล้วถ้ารถเกิดจากการไฟฟ้ารัดวงจร

เราไม่รู้หรอกเราแต่เนี่ยมันมันเป็นเป็นไฟเป็นลูกขึ้นมาเลย
นายชาคริสเนี่ยนอกจากเป็นคนขับแล้วเนี่ย

ทีนี้สาเหตุอย่างที่ชาคริสบอกว่ามัน
เขาเพิ่งไปเปลี่ยนถังออกซิเจนมาก่อนจะมารับผู้ป่วย
เราก็ไปถามทางด้านของนายแพทย์วรงรุ่งเรือง
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่ารถคันนี้จริงแล้วมันครบกำหนดต้องตรวจสภาพแล้ว
แต่ว่าเขายังไม่ยอมไปตรวจ
โดยปกติจะตรวจสภาพทุกสองปี
ตรวจทั้งอุปกรณ์ในรถไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจน
อุปกรณ์ส่วนควบเครื่องมือเครื่องไม้ต่าง
ในการดูแลคนไข้ผู้ป่วย

แต่รถคันนี้ไม่ยอมไปตรวจสภาพตามกำหนด
แล้วสุดท้ายก็มาก่อมาเกิดเหตุครั้งนี้
ซะก่อนในการระเบิดขึ้นมามีไฟไหม้แบบนี้
เดี๋ยวต้องตรวจสอบอาจจะมีการลงโทษหรือไม่อย่างไร